นี่คือรายการที่จะเฟ้นหาสาวงามเข้าสู่เวทีประกวด
ที่เป็นหนึ่งใน สี่ เวทีประกวด
ที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติครับ
ถ้ามันอยู่ในการแข่งขันเราก็ต้องวัดกันที่ความสามารถ
ถ้าเราคิดว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก

โปรดติดตามตอนต่อไป